มาเริ่มข่าวบันเทิงข่าวแรกวันนี้คึกคักกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าทีมวิ่งของพี่ตูนเก้าคนละเก้าเนี่ยเขาคึกกันตั้งแต่ตีห้าแล้วคุณค่ะ
ออกสตาร์ทกันนะคะจากจุดบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่นเองนะคะ
ก็โอ้โหจากจังหวัดน้องคายนะคะวิ่งกันมาเรื่อยค่ะ
แล้วก็ส่งต่อให้หนุ่มโดมปกรณ์ลำแล้วก็คู่รักสุดหวาน
พุทธจุ๋ยที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ
บรรยากาศสดกันกับพี่แจ๊กกะรีนคนสวยของเรานักวิ่งจำเป็นวันนี้

สำหรับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ค่ะเราอยู่กับทีมพี่โน้ตอุดมสวัสดีค่ะ
นี่เป็นทีมงานนะคะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เราอยู่ที่นะคะ
สถานีปตทนะคะอุดรธานีนาคาค่ะนะคะก็เนี่ยค่ะ
ด้านหลังเรานะคะ เป็นคุณรัศมีแข รัศมีแขสู้ๆทักทายหน่อย สู้ๆค่ะ
นี่เป็นประกาศสุดเดี๋ยววิ่งตามไปเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศสดที่เราได้ดูกันค่ะ
สำหรับโครงการเก้าคนละเก้านะคะครั้งที่สาม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ตูนนี่น้องเดียค่ะซึ่งพี่ตูนเนี่ยค่ะ
ก็จะวิ่งนะคะในสามจังหวัดค่ะ
วันนี้ก็จะมีหนองคายอุดรพรุ่งนี้ไปขอนแก่นนะคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะวิ่งตามกันไปเป็นโอกาสสดที่ได้ดูกันตอนนี้เลยนะคะ
ก็โครงการนี้นะคะก็จะนำรายได้นะคะ
ไปซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือแพทย์โรงพยาบาลนะคะที่อีสานกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และนี่ค่ะได้ดูกันสดตอนนี้
ว่าแฟนบันเทิงไทยรัฐเนี่ยคงจะได้ แฮปปี้มีความสุขแล้วค่ะ

อันนี้ไม่ได้แค่วิ่งกับพี่ตูนนะวิ่งกับพี่แจ๊คไปด้วย
ดิฉันชอบจังหวะคุณลูกเจอคุณแม่กันเมื่อกี้นะคะที่รัศมีแขนั่นเอง

คึกคักกันอยู่อย่างที่บอกไปว่าวิ่งกันไปนะ
เพื่อหาเงินจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับแปดโรงพยาบาลทั่วอีสานเลยนะคะ
หวังว่าการวิ่งครั้งนี้คงจะประสบความสำเร็จกับครั้งที่ผ่านมาด้วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ